วันนี้ครับนอกเหนือจากกีฬาดีที่ต้องติดตามกันแล้วนะครับ
นั่นก็คือการชกที่ตำแหน่งแชมป์ว่างนะครับ
ในรุ่น ไอ บี เอฟ แพนแปซิฟิก หนึ่งร้อยแปด ปอนด์
ของฟาลันศักดิรินครับ เมื่อวานมีบรรยากาศการ
ช่างน้ำหนักนะครับที่ค่ายเกียรติกีรินนะครับ
ดูน้ำหนักกันเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะมีการขึ้นชก
คู่เอกครับฟาลันจูเนียเกษมพัฒนา
หรือว่าฟรันศักดิรินนะครับลูกชายของอดีตแชมป์โลกเหมือนกันนะครับ
โอ้โหมาแบบผมทองเลยนะ อ่าย้อมผมใหม่เลยนะครับ
ก็เจอกับทางเลสเตอร์อาบูตานคู่ชกจากฟิลิปปินส์เล็กกว่ามากนะครับ
ทางบูตานเพราะว่าฟาลันเนี่ยเป็นมวยสูงแล้วก็ลดน้ำหนักได้เก่ง
แต่เขาบอกว่าเล็กแต่แสบ ไม่ธรรมดาเหมือนกัน อ่าตัวนี้เขาบอกว่าต่อยต่อยลำตัวดีมาก
ต้องติดตามมันเป็นคู่เอกที่คนขวาก็คือฟิลิปปินส์ในบุกของเราเนี่ยเป็นมวยรับนะครับ
ชิงแชมป์ว่างในรุ่นหนึ่งร้อยแปดปอนด์ที่ฟาลั่นนั้นเคยเป็นแชมป์อยู่ก่อนหน้านี้นะครับ
ในปลายปี ห้าเจ็ด แต่ว่าสลับตำแหน่งไปแล้วก็ไปชิงแชมป์โลกในรุ่นมินิฟลายเวทหรือว่า หนึ่งร้อยห้า ปอนด์
ลดรุ่นไปชิงแชมป์โลกในรุ่นที่เล็กกว่าแล้วก็กลับมาอยู่ในน้ำหนักของตัวเองนะครับ
ความฝันของเขาคืออยากจะกลับมาเป็นแชมป์สมัยสองให้ได้ในวันนี้แล้วก็ตามรอยของคุณพ่อนะครับ
ที่ต้องการเป็นแชมป์โลกในรุ่นจูเนียร์ไฟเวทพ่อลูกคู่แรกของโลกนะครับ
ที่เลสเตอร์บูตานนะครับมั่นใจเช่นกันว่าจะชนะฟาลันได้ครับ
ครับก็ตอนนี้ผมก็ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับก็ได้กินแล้วครับจากการลดน้ำหนักมาคุมน้ำหนักมาเป็นเดือนๆนะครับผม
ผมก็มั่นมั่นใจว่าผมทำได้ครับผมเพราะผมขึ้นไปต่อยทุกไฟต์เนี่ย
ผมก็เหมือนมีพ่อขึ้นไปด้วยก็ทุกไฟล์เลยครับผมผมก็ มันมันใจเต็มร้อยผมต้องทำได้ครับ
ครับเสียงนี่ดูเหมือนไม่ค่อยมั่นใจว่าจะชนะเลยนะครับ
ผมก็ฟังภาษาฟิลิปปินส์ไม่รู้เรื่องเลยเหมือนกันเขาก็ตอบมาเป็นภาษาอังกฤษนะครับดูแล้ว
แต่ว่า สิ่งสำคัญเมื่อกี้ที่เราเห็นเป็นภาพน่ารักก็คือว่าชกกันวันนี้นะดูเดือดเวทีแต่เมื่อกี้ยืนคุยด้วยกันเนี่ยเหมือนเพื่อนกันเลยนะครับ
มนัสบุญจำนงศักกีริน รู้จักกันดีเพราะว่าเป็นฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกปี สองพันสี่ ครับ
ช่างเนี่ยเบากว่าเล็กน้อยนะครับช่างได้ เจ็ดสิบเก้าจุดแปด กิโลกรัมทั้งคู่ก็เผยว่ามั่นใจว่าจะเป็นผู้ชนะครับ
Put in a good five-week training camp, and you know I'm ready to put on. It's going to be a good fight. I believe he hasn't fought anybody on my level, and tomorrow he's going to see, you know, why they call me the real deal. ผมก็เต็มที่อะเราพูดไม่เก่งเราต้องไปดูกันบนเวทีดีกว่ามาขนาดนี้ก็ต้องมั่นใจนะ

ก็ย้ำอีกครั้งวันนี้นะครับถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีครับ
ยิงสดจากเวทีมวยชั่วคราวกองพลฐานราบที่เจ็ดอำเภอแม่ริม
จังหวัดเชียงใหม่นะครับในศึกกำปั้นสถานโลก
พระเกียรติพระองค์ดำก็จะเริ่มถ่ายทอดเวลาสี่โมงเย็นนะครับ
หมัดมวยเนี่ยอย่าพลาดกับการไต่บันลังโลกของนักชกไทยครับ